คู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนเสียดายว่าแบบ

กลับมารีเทิร์นรักกันอีกรอบ
แต่ต้องบอกว่าไม่รู้ว่าจะลุ้นกันขึ้นหรือเปล่านะครับ
เพราะว่าจู่ก็มีกระแสข่าวเมาส์ออกมาว่า
ตอนนี้ฝ่ายหญิงมีหนุ่มคนใหม่มาตามขายขนมจีบซะแล้ว
และก็ไม่ใช่ใครที่ไหนรู้ไหมคะ
พระเอกหนุ่มรุ่นพี่จอมเกลียนหนุ่มบอยปกรณ์ค่ะ
เขาบอกว่าบอยปกรณ์ตามจีบเต้ย

แต่ว่างานนี้นะฮะอดีตคนรู้ใจอย่างอเล็กเนี่ยก็
นั่งยันยืนยันนอนยันด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นเลยว่า
ไม่จริงค่ะแล้วก็มั่นใจด้วยว่า
ฝ่ายหญิงนะคะยังไม่เปิดตัวเปิดหัวใจต้อนรับหนุ่มคนใหม่ในตอนนี้แน่นอนค่ะ
ไม่จริงครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่บอยไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ

แต่ว่าผมเชื่อว่าทั้งผมกับทั้งเต้ยอะไม่ได้
ไม่ได้พร้อมที่จะเริ่มอะไรเร็วขนาดนั้นนะครับ
ไม่ใช่คำว่าห่วงหรอกครับแต่มันก็

ยังไงผมก็มั่นใจว่ายังไม่ใช่เร็วนี้ครับผม

ยังเขายังทำกิจกรรมดีร่วมกันอยู่พี่เปิ้ล
ทำอยู่นะ ไม่งั้นช้างตัวนั้นอดตายเลยนะ
กับอีกแค่คนเลิกกันแล้วช้างต้องมาอดอาหารไม่ได้นะ
คู่นี้เขาไม่ได้แบบว่าเลิกกันแล้วแยกกันนะเขายังแบบคุยกัน

ไม่ใช่อเล็กยืนยันแบบเสียงแข็งเลย

โล่งใจแฟนคลับก็โล่งใจเหมือนพี่เปิ้ลแหละ
เป็นห่วงบอยปกรณ์ไง แอบรักเขาอยู่ ทำไมอะคะ

มีหนวด พี่บอยกับเต้ยดูเคมีไม่ค่อยเข้ากัน